ไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับน้องผู้ชายคนหนึ่งนะฮะเป็นเยาวชนอายุสิบเจ็ดปีก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปซื้อของที่ร้านค้า
แต่ว่าระหว่างทางเนี่ยไปเจอกลุ่มคนตั้งวงดื่มเหล้าเมากันเลยแล้วก็ปลาขวดมาใส่
เขาก็เลยวนกลับไปบอกพี่แล้วก็บอกเพื่อน
สุดท้ายพากันไปจุดที่เกิดเหตุเป็นยังไงไปดูครับ

หว่างทางไปถูกกลุ่มคนที่เขานั่งดื่มเหล้ากันอยู่ในปลาขวดใส่

ตัดสินใจขี่รถกลับไปบอกพี่ชายกับเพื่อนรุ่นน้อง
พี่กับรุ่นน้องก็เลยพากันมาถึงจุดเกิดเหตุหวังจะไปเคลียร์กัน
แต่ฝั่งนั้นไม่ยอมครับก็มาลุมมาตุ้มเอาขวดตีหัว
หน้าแตกหัวแตกกันไปเลือดออกกันไป
โดยตนโดนใช้ขวดเบียร์ตีหัวต้องเย็บไปสามเข็ม
ตามร่างกายก็มีรอยฟกช้ำกันไป
หลังเกิดเหตุไปแจ้งความแล้วและยืนยันว่าจะเอาเรื่องฝั่งนั้นอย่างถึงที่สุดด้วยนะครับ
เขาได้ปลาขวดใส่แล้วก็ด่าด้วยคำหยาบคายแล้วเขาก็แบบโบกมือมาแบบว่ามึงมานี่มึงกลับมานี่อะไรประมาณนี้ครับจังหวะนั้นผมว่ามาหาที่อู่มาหาพี่ว่ารู้จักพอรู้จักเขาไหมว่าทำไมเขาปาขวดใส่อะไรประมาณนี้ครับ
พี่ก็พาไปไปประมาณสองสามคนครับ
พี่เราก็ผลักลงไปก่อน ประมาณนี้เลยครับ
ทีนี้เราไปเจอคนที่เห็นเหตุการณ์
บอกว่าตอนนั้นตัวเขาเองเขาก็นั่งคัดพัสดุอยู่ตรงคลังสินค้าตรงข้ามจุดเกิดเหตุนี่แหละนะ
ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเขานั่งตั้งวงดื่มเหล้ากันอยู่
พอช่วงสักหลังตีสามคนกลุ่มนี้พอเมาแล้วเนี่ยปลาขวดมาปลาขวดเป็นสิบครั้งเลยนะ
ปลามาที่โกดังเขาเนี่ยจนเกือบโดนรถที่ขี่ผ่านไปผ่านมาสุดท้ายก็มาเจอเหตุการณ์นี้
เพราะว่าน้องที่เป็นผู้เสียหายก็เจอเข้าแล้วก็เหตุการณ์ก็เป็นไปตามคลิปตอนนี้ก็แจ้งความเรียบร้อยแล้วกับกลุ่มผู้ก่อเหตุนะครับ